คนร้ายใช้อาวุธปืนไปยิงผู้ชายอายุ สี่สิบหก ปีจนกระทั่งเสียชีวิต
จุดเกิดเหตุก็คือสาลาพ่อท่านคล้ายวาจาศักดิ์สิทธิ์
ทุ่งสงศ์นครศรีธรรมราชเหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณสองทุ่มเมื่อคืนนี้
หลังจากที่ตำรวจได้รับแจ้งเหตุแล้วก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ผู้ตายก็คือชื่อนายสินชัยเวชสารอายุสี่สิบหกปีค่ะ
สภาพศพตอนที่ตำรวจไปตรวจสอบก็คือนอนคว่ำหน้าจมกองเลือด
มีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนลูกซองเข้าที่บริเวณท้ายถอยหนึ่งนัด
แผลเวอะเลยนะคะกระสุนฝังในนะคะใกล้กันก็ไปพบรถจักรยานยนต์ของผู้ตายเนี่ย
ล้มพับอยู่มีตะกร้าใส่ผลไม้ด้วยค่ะ
ทีนี้ไปสอบถามภรรยาของผู้ตายนายจันฟองเก่งกว่าอายุสี่สิบสี่ปี
พอเห็นศพสามีเนี่ยโอ้โห ร้องห่มร้องไห้แทบจะเป็นลมล้มพับนะคะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุสามีไปเก็บมังคุดในสวน
แล้วเอาไปขายให้กับพ่อค้าซึ่งตอนนั้นตัวเองก็กำชับบอกว่า
ให้รีบไปขายแล้วก็รีบกลับมากลับมาทานข้าวเย็นด้วยกัน
แต่ระหว่างทางมันมีฝนตกหนักสามีก็กำลังกลับมา
สามีขี่รถฝ่าสายฝนกลับบ้านระหว่างนั้นตัวเองบอกว่า
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดตอนนั้นไม่เอกใจไม่มีลางอะไร
ไม่คิดว่าสามีจะถูกยิงจนกระทั่งเพื่อนบ้านวิ่งมาบอกว่า
สามีถูกยิงเสียชีวิตแล้วโอ้เธอบอกว่าเสียใจมาก
แล้วตอนนั้นก็ไม่ได้สงสัยใครเลยนะคะก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนยิงสามี
เพราะไปตรวจสอบประวัติสามีสามีก็ไม่เคยเล่าว่า
ไปมีเรื่องบาดหมางกับใครมา
เบื้องต้นคาดว่าหลังจากที่ผู้ตายออกไปขายมังคุด
ระหว่างทางกลับบ้านมีฝนตกลงมาอย่างหนัก
พอถึงบริเวณสามแยกหน้าสาราพ่อท่านคล้ายวาจาศักดิ์สิทธิ์
ผู้ตายเนี่ยเลี้ยวซ้ายเข้าปากซอยบ้านแล้วคนร้ายดักซุ่มในป่าบริเวณสามแยก
ใช้ปืนลูกซองจ่อไปที่ผู้ตายแล้วยิงตายคาที่หนึ่งนัด

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต้องชื่นชมตำรวจที่ทุ่งสงนะคะ
เพราะว่าล่าสุดตำรวจสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาคนเกาะเหตุได้แล้ว
ชื่อว่านายวิโชธปล้องบรรจงอายุห้าสิบห้าปี
หลังจากที่นำตัวไปสอบสวนไปตรวจหาคราบเขม่าวดินปืนจากชุดเนี่ย
มันติดอยู่จริงก็เลยมีการแจ้งข้อกล่าวหากับนายวิโชธ
คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาสอบสวนถามว่าไปฆ่าเขาทำไมวิโชธ
โชธบอกว่าก่อนหน้านี้เคยมีปัญหาบาดหมางกับผู้ตาย
เรื่องของการขับรถเฉียวชนก็เลยแค้นกลับมาก่อเหตุนี้ขึ้นนะคะ